สถานการณ์น้ำพาไปดูที่ภาคอีสานกันหน่อยค่ะที่สุรินทร์คือสุรินทร์เนี่ยน้ำท่วมมาก็ต่อเนื่องเลยนะเราไปเจอกับชาวบ้านในพื้นที่ชาวบ้านบอกฝากนักข่าวหน่อยได้ไหมอ่ะเป็นสื่อกลางให้หน่อยบอกพี่บินให้ลงมาช่วยหน่อยได้ไหมเดือดร้อนเหลือเกินค่ะนี่นักข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองบัวทองที่อำเภอรัตนบ

ป้าบอกครับ
บ่ว่าอยากให้หน่วยงานช่วยเหลืออัน
ยายแน่เพราะว่าท่วมกับจักสิ

จ้ะ ห้องน้ำก็บ่มี บ่มีที่เข้าห้องน้ำ ค่ะ อยากฝากอะไรถึงหน่วยงานต่างๆ บ้างไหมครับ เดี๋ยวพออันบินบรรลือฤทธิ์
อยากให้หน่วยงานเพิ่นมาอันนี้ซอยมาอันนี้แหมค่ะ
ตอนนี้กำลังเดือดร้อนอันนี้แห้งๆมากหลาย
เดือดร้อนแห้งมากหลายเดือดร้อนเยอะเดือดร้อนมากนะคะ
คุณป้าเปลี่ยนร้องไห้ยกมือไหว้แบบนี้
แล้วก็บอกว่านอกจากพวกฉันเดือดร้อนแล้ว

ไม่มีอาหารไม่มีย่าไม่มีฟางให้กินนะคะ
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อดูสิเนี่ย
ควายเดินลุยน้ำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมฝากสื่อฝากไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลาง
นำเสนอให้ถึงภาคส่วนต่างด้วยนะ
ว่าตอนนี้ค่ะยังมีชาวบ้านในพื้นที่ที่สุรินทร์เนี่ย
บ้านหนองบัวทองที่รัตนบุรีเนี่ย
ยังได้รับผลกระทบอยู่ต่อเนื่องมาจะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ